คณะรัฐมนตรีมีมติแจกเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
โครงการคนละครึ่งเฟสสามเอาไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
พฤศจิกายนนี้ได้รับแน่นอนครับ
นายธนกรวันบุญคงชนะนะครับ
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยบอกว่า
โครงการคนละครึ่งเฟสสามเนี่ย
เดิมรัฐบาลอนุมัติให้คนละ สามพัน ใช่ไหมครับ
แต่เมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีหารือกันแล้วนะครับ
ได้ข้อสรุปว่าจะอนุมัติเงินเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
แอปเป๋าตังค์คาดว่าจะโอนได้ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้
หลังจากเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมและหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
โอนให้ไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับทำให้ผู้ได้รับสิทธิในโครงการคนละครึ่งเฟสสาม
ได้รับเงินโอนทั้งสิ้นไปแล้ว สี่พันห้าร้อย บาท
สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ
มีระยะเวลาการใช้สิทธิตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมมาแล้วนะครับ
จนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
โครงการดังกล่าวนะครับที่ออกมาเขาบอกว่ารัฐบาลนะครับ
เชื่อเหลือเกินว่าจะประคับประคองเศรษฐกิจนะครับ
ในช่วงปลายปีต่อเนื่องไปถึงต้นปีหน้าได้
โดยเฉพาะเรื่องของค่าครองชีพให้กับประชาชนนี่แหละนะครับ
รัฐบาลขอให้ประชาชนมั่นใจว่าเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสุดท้าย
จะปรับตัวดีขึ้นเรื่อยนะฮะ

คือทุกคนยังต้องช่วยกันรักษาความปลอดภัยเรื่องสาธารณสุข
อย่าให้การแพร่ระบาดมันกลับมาหนักอีกครั้งนะฮะ
ก็เดี๋ยวเขาจะไปประชุมคอลโมนอกสถานที่กันด้วยมั้

ไปกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวก่อนที่จะเปิดประเทศ
ผมนึกถึงเสียชัดขึ้นมาทันทีทันใด

ขยับมาดูก็คือหลังจากที่มีการดำเนินการเรื่องคนละครึ่งเรียบร้อยแล้ว

ใช้จ่ายเงินกันหน่อยเพราะว่านับถอยหลังอีกสิบวันเท่านั้น
จะมีการเปิดประเทศเป็นทางการหนึ่ง
พฤศจิกายนฮะนับถอยใช่ป่ะสิบวันป่ะ
วันนี้ ยี่สิบ อะสิบ วัน สิบ วันจะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
โดยไม่ต้องกักตัวแล้วนี่ตามนโยบายของรัฐบาล
ตามนโยบายของลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชา
เบื้องต้นจะมีใครบ้างให้นักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศ
ไม่เสี่ยงมาเข้ามาได้เลยเข้ามาคือกลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำ
ฉีดวัคซีนครบโดสมีการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเดินทางเข้ามา
ถ้าเข้ามาแล้วไม่เจอเชื้อโควิดสิบเก้าเที่ยวได้เลยฮะ
ไม่ต้องมีการกักตัวแต่อย่างใดลุงตู่บอกว่าตอนแรกเนี่ย
สิบประเทศที่เสี่ยงต่ำแต่ถ้าหากมีการพิจารณา
มันเกินสิบประเทศนะก็เป็นไปตามนั้นนะครับ
กรุงเทพมหานครอันนี้ภาพรวมประเทศไทยนะลุงตู่ดำเนินการแล้ว
ถอยหลังสิบวันส่วนกรุงเทพมหานครก็ใช่ย่อย
เตรียมเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวเหมือนกัน
เพราะว่าชาวกรุงเทพมหานครฉีดวัคซีนไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่า
เข็มแรกฉีดไปแปดล้านเข็มสองฉีดไปห้าล้านกว่า
นี่ถือว่าครอบคลุมพอสมควรแล้ว เจ็ดสิบหกจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ดังนั้นกรุงเทพมหานครก็พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทั่วโลกเช่นเดียวกัน
นับถอยหลังเหมือนกันนะทั้งกรุงเทพมหานครและประเทศไทย
ภาพรวมประเทศไทยการฉีดวัคซีนเป็นตัวเลขของเมื่อวานนี้
สิบเก้า ตุลาคมฉีดไป เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดสเข็มหนึ่ง
และสี่ฮะส่วนทั่วประเทศมีการฉีดสะสมไปแล้ว
หกสิบเจ็ดยัง หกสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด โดส
นับถอยหลังอีกสองเดือนกับอีกสิบสองวัน
เป้าหมายลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดสฮะ